จังหวัดที่อยากจะพาไปนั่นก็คือประจวบคีรีขันธ์ที่นี่ก็มีของดีของเด็ดของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอะไรไปดูกันเลย
อันนี้เขาเรียกว่างบทะเลนะคุณผู้ชม หรือบางคนอาจจะเรียกกันภาษาภาคกลางว่าห่อหมกนั่นแหละ
ห่อหมกเนี่ยเวลาเราทำเสร็จเราจะเอาข้าวซึ้งไปนึ่งแต่งบเนี่ยจะนำมาย่างไฟแบบนี้และก็จะมีรสชาติที่มันจัด
ร้อนกว่านางสาวอุไรเจียรนัยชาวประจวบคีรีขันแม่ค้างบทะเลย่างงบโชคดี
เขานำกลุ่มแม่บ้านแล้วก็ญาติญาตินะคะรวมตัวกันผลิตงบทะเล
โดยส่งขายไปที่กรุงเทพมหานครนี่แหละคุณและก็ส่งขายไปที่ภูมิภาคต่างๆด้วยนะคะ
วันหนึ่งส่งขายกว่า สี่สิบ กิโลกรัมเลย
ส่วนช่วงเทศกาลเขาบอกว่ามียอดสั่งซื้อถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
มาดูวัตถุดิบในการทำกันหน่อยก็จะประกอบไปด้วย
เนื้อปลาอินซีผสมกับปลาสากนะคะที่ผ่านการนวดจนเนื้อเหนียวนุ่มแล้ว
แล้วก็จะมีเครื่องแกงกะทิใบกะเพรานะคะเนื้อปูและก็อีกหนึ่งอย่างอันนี้อร่อยเด็ดมาก
ไข่แมงดาทะเล เขียวเนี่ยและก็เนื้อกุ้งอันนี้คือเนื้อปูนะเนี่ยไข่แมงดาทะเลคุณ ที่เห็นเม็ดเขียวเนี่ย
พอผสมคลุกเข้าทุกอย่างจนเข้ากันแล้วก็นำไปย่างซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนแยกกันไปว่าเป็น
ห่อหมกไข่แมงดาทะเลห่อหมกเนื้อปูห่อหมกกุ้งแยกกันไปนะไม่ได้เอาทุกอย่างรวมผสมกันนะ
แล้วแต่ว่าชอบทานหน้าอะไรอะไรประมาณนี้แหละค่ะและก็ต้นตำรับการทำงบทะเลก็คือกองบินห้า
โดยเริ่มจากการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านทหารอากาศเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วคุณผู้ชม
ปัจจุบันงบกองบินห้ามีผู้ผลิตอยู่เพียงแค่สามราย
เนื่องจากว่ากรรมวิธีการทำงบต้องใช้คนเยอะเกือบสิบคนเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นของกินพื้นถิ่นที่ควรอนุรักษ์เอาไว้อีกหนึ่งอย่าง
เพราะปัจจุบันนี้เวลาเราไปทานข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดมันมาจากไหน
เราก็คิดว่ามันเป็นห่อหมกทะเลทั่วไปซึ่ง หาทานได้ง่ายเลยตามตลาดนัดในกรุงเทพก็มีกันละเดี๋ยว นี้ อืม ครับ
แต่จริงแล้วมันมีจุดกำเนิดมาจากนี่แหละกองบินห้าที่จังหวัดประจวบคิริขัน
เดี๋ยวนี้ก็มีการดัดแปลงกันออกไปแล้วก็จัดทำกันต่างเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีหลายหน้านะอย่างคุณชนะชอบทานห่อหมกหน้าอะไร
โอ้โหต้องเป็นหน้ากุ้งหน้าปูผมชอบซีฟู้ด

หน้าปลาดิฉันไข่แมงดาทะเลนี่แหละเด็ดจริง
คุณชอบอะไรที่มันกรุบกรอบหน่อยนะหนึบใช่ไหม